ส่วนอันนี้คุณผู้ชมคือช่วงนี้ไม่รู้ว่าเพราะอากาศร้อน
หรืออะไรยังไงนะทำไมมันเกิดเหตุไฟ

พาไปดูหน่อยค่ะพาไปดูที่โคราช
แล้วเดี๋ยวดูสภาพซากรถเป็นยังไงคะ ครับ

เพลิงมาเลยอะ โอ้นั่นดิ โอ้ยไม่ป่า นั่นไงรถดับเพลิงเล่นอยู่นะ ลองถามลองถามเขาดูก่อน โอ้โหเห็นกลุ่มควันใช่ไหม
มันลอยสูงดำแบบนี้
ตรงนั้นน่ะคือสุสานสุสานรถทัวร์ของบริษัททัวร์นะคะ
อยู่ริมถนนมิตรภาพที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เห็นเป็นกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งบนท้องฟ้าหลายกิโลเลยล่ะค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียงก็รีบเข้าไประงับเหตุเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ถึงจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้

จุดตรงนี้มันเป็นพื้นที่ใหญ่นะหลายสิบไร่
แล้วก็เป็นจุดที่เขาจอดรถทัวร์ของบริษัททัวร์แห่งหนึ่งในโคราชนี่แหละ

มาจอดทิ้งไว้เป็นสุสานรถทัวร์

รถเก่าจอดทิ้งไว้นาน
ย่าเยอะอะไรบางทีมันขึ้นมาถึงต้นมาเออมามาถึงรถเลยนะ

เวลาไฟมันไหม้แล้วเนี่ยมันลามเร็วค่ะ

นี่ถ่ายมาจากไกลค่ะ

ถามว่าอ้าวแล้วซากรถพวกนี้มันเสียหาย
กี่คัน ยี่สิบห้า คันค่ะ

ว่าสาเหตุที่แน่ชัดสรุปแล้ว

รถจอดไว้อยู่เฉยมันจะเป็นเรื่องของความร้อนอย่างเดียว
หรือมันจะมีเหตุปัจจัยอะไรอื่นด้วยนะคะ

ไปหลายกิโลสามารถถ่ายเห็นควัน

ก็ตื่นตกใจกันไปหมดเลยนะฮะ
แต่ว่าก็มีข้อมูลออกมาเหมือนกันนะ

คือมันแห้งนะฮะแล้วตรงนั้นมีพวกย่าแห้งด้วย

ลมมันก็พัดไปพัดมาจนไฟลุกลามนะฮะ